แล้วเมื่อวานนี้ต้องยอมรับจริงดราม่านี่ไปเร็วมากเลยนะ
ด้านหลังเนี่ยหลวงพ่อโสธร
แล้วเนี่ยในมุมของคนนับถืออย่างคุณเนี่ยมองเรื่องนี้ยังไงคะ

ว่าพระเนธปิดพระเกษาดำ
แล้วทำไมบูรณะไม่เหมือนเดิม

พระท่านบอกแบบนี้ใจเย็นก่อนนะโยม
ค่อยฟังข่าวนี้ก่อนนะโยม

จริงเรารอนะรอดูการบรณะอยู่นานนะฮะ
แล้วก็อยากเห็นพระองค์ท่านที่บุรณะแล้ว

ชาวบ้านบอกอ้าวทำไมบูรณะแบบนี้

สิ่งที่คุณสืบสกุลแล้วก็ชาวพุทธอยากเห็น
จะได้เห็นกันต้นเดือนเมษานี้

แต่มันกลายเป็นประเด็นดราม่า
ดูอย่างบริเวณพระพักษ์นะ
เน้นตรงพระพักตร์ก็คือตรงใบหน้าของเนี่ยหลวงพ่อโสธรอะ

ทีนี้ค่ะที่บอกว่ากลายเป็นประเด็นคือ
พระพักตร์ของหลวงพ่อเนี่ยมีเส้นเกษาคือเส้นผม
เส้นผมเป็นสีดำแต่ของเดิมเป็นสีทอง

เห็นไหมก่อนหน้านี้ ใช่ฮะ

พระเกษาที่ขดนะฮะ ใช่ค่ะ

ไม่ใช่แค่นั้นพระเนธของท่าน
จากเดิมคือจะเหมือนกับลืมเล็กน้อย
แต่ว่าตอนที่อยู่ระหว่างบูรณะ

ความหมายนะคุณนะคืออย่างที่บอกไป

เห็นดวงพระเนธท่านที่มองตาลงมาเนี่ย

ในการที่ดูแลช่วยเหลือญาติโยม
โปรดมนุษย์ท่านโปรดสัตว์

เพจอย่างบิ๊กเรียนก็ตั้งคำถาม

ว่านี่หลวงพ่อโสธรเปลี่ยนไปนะ
เกิดอะไรขึ้นกับหลวงพ่อโสธร
ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวแปดริ้ว

ข่าวแบบนี้เนี่ยเอาจริงมันส่งผลกับความรู้สึกนะ

พระราชภาวนาพิธานนะคะ

อาตมาอยากให้ญาติโยมใจเย็นก่อน
ตอนนี้ได้มีการบูรณะหลวงพ่อโสธร

ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเกือบจะเสร็จแล้วค่ะ

จากหลักฐานเดิมที่บันทึกไว้ของกรมศิลปากรเลย
ซึ่งหลักฐานตรงนี้เป็นหลักฐานทางวิชาการที่ถูกต้อง

ดังนั้นเนี่ยท่านเจ้าอาวาสบอกนะคะ
อยากให้ญาติโยมรอให้ช่างจากกรมศิลปากร
ดำเนินการบูรณะซ่อมแซมให้แล้วเสร็จซะก่อน
หลังจากแล้วเสร็จแล้วเนี่ยองค์หลวงพ่อโสธร
ก็จะสมบูรณ์สง่าเป็นที่เคารพสัทธาค่ะครับ
วัดโสธรกำลังบูรณะองค์พระคือหลวงพ่อโสธรนั้น
และพระบริวารทั้งหมดสิบเจ็ดองค์
อยู่ในขั้นตอนเกือบจะแล้วเสร็จ
นะใกล้ใกล้จริงๆเลยที่จะเสร็จแล้ว
ดังนั้นบางสิ่งบางอย่างที่ออกไปนั้นยังไม่สมบูรณ์นะ
ขอให้ญาติโยมได้ใจเย็นลงสักหน่อย
นี่แหละค่ะขอให้ญาติโยมได้ใจเย็นลงซะหน่อย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดดูภาพ
ขอดูภาพตอนที่ช่างเองเขายังไม่ได้เอาพวกนั่งร้านต่างออกค่ะ
ช่างจากกรมศิลปากรยังไม่ได้ถอดนั่งร้านนะ
ยังมีผ้าคลุมต่างเอาไว้รอบองค์หลวงพ่อโสธรเหมือนเดิมเลย
แต่ความตั้งใจคือจะบูรณะให้ทันงานสมโพธิค่ะ
เพราะว่าจะจัดขึ้นในวันที่ สอง เมษายนนี้
ดังนั้นเดี๋ยวรอดูเลยคุณสองเมษาองค์หลวงพ่อโสธร
แบบที่บูรณะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ

นี่เป็นบุญตามากนะที่ได้เห็นองค์ดั้งเดิม
แต่ก็มีการบูรณะใหม่เราก็รอนะ
รอสำหรับการบูรณะเสร็จสิ้นก่อนนะครับ